มาต่อกันที่ดราม่าแก๊งนางฟ้ากันบ้างดีกว่า
คือต้องบอกว่าจริงแล้วเจนนี่กับวุ้นเส้นเนี่ย

เห็นได้จากคลิปเตอร์ไพรส์วันเกิดสาววุ้นที่ผ่านมานี้นะคะคุณผู้ชม

แต่ไม่วายมีกลิ่นดราม่ามาให้เราได้ตามกันอีกแล้ว
เมื่อสาวคริสหอวังหนึ่งในสมาชิกแก๊งนางฟ้าเนี่ยไม่อยู่

หลายคนก็เลยคิดว่าเออคริสเนี่ยทะเลาะกับใครในกลุ่มหรือเปล่านะคะ
ซึ่งพอเจาะไมค์ถามสาวคริสเจ้าตัวก็ออกมาบอกว่า

ที่ไปสมุยเนี่ยก็ไปทำงานทั้งนั้นเลยนะ
ยืนยันว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนๆในแก๊งยังเหมือนเดิมค่ะ จริงก็ plan ไว้ค่ะ plan ไว้แต่ว่าตารางก็ไม่ตรงกันเท่าไหร่ค่ะมันยากอะค่ะพี่ทุกคนทำงานก็เนี่ยเขาชอบจับตามองกันอย่างเงี้ยชีวิตมันก็จะแบบเหนื่อยนิดนึงอะค่ะก็ก็ปล่อยมันไปเป็นตามธรรมชาติแหละค่ะคือคริสไม่แน่ใจว่าอะไรยังไงนะคะแต่ว่าคือสำหรับตัวคริสอะคริสตอบได้เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกครั้งว่า
สำหรับคริสเพื่อนก็คือเพื่อนแล้วก็คริสเองก็เหมือนเดิมแล้วคริสก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ สำหรับคริสเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
ก็คุยกันเหมือนเดิมเวลามีปัญหาอะไรใครอะไรก็ยังปรึกษากันเหมือนเดิม
แต่เพียงแค่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เห็นกันบ่อยอะไรอย่างนี้
ไม่อยากจะให้แบบมานั่งแบบจุกจิกมากใช่ค่ะ
ยืนยันนะคะคุณผู้ชมว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เนี่ยยังเหมือนเดิม